พิเชษครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผม
นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านอุบลศักดิ์บัวหลวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดลบบุรีที่ให้ เวลากับผม นะครับ
ท่านประธานครับ พระราชบัญญัติงบประมาณ สองร้อย หกสิบห้า นั้น
และการปฏิรูปประเทศ ยี่สิบ ปี ก็คือ
ปี สองร้อยหกสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ วันนี้ผมไม่อนุมัติ
ให้ท่านได้นำภาษีของประชาชนไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายอีกต่อไป
ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นงบที่ตายด้าน
จิตสำนึก ไร้ความรับผิดชอบ

ท่ามกลาง การประกาศภาวะฉุกเฉิน ที่ยาวนานมาก

ปีมานี้ ปีนี้งบประมาณลดลง
นี่คือสัญญาณของหายนะที่กำลังจะมาถึงประเทศไทย
ปี สองร้อยหกสิบสาม ใช้ไปอยู่ สามล้านสามแสน ล้านล้าน
ปีสองร้อยหกสิบสี่ สามล้านสองแสนล้านล้าน
บวกกับเงินกู้ อีก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
เป็นเงินอยู่ เจ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านล้าน

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ผลงานของท่านที่ใช้เงิน เจ็ดจุดสาม ล้านล้านนั้น

เศรษฐกิจตกต่ำเป็นอันดับสุดท้ายของอาเซียน
ถ้าท่านจะเถียงผมท่านเถียงมาเลย
หนี้สาธารณะแตะเก้าล้านล้าน
ในวันที่เก้าที่จะถึงนี้

ท่านทำให้คนตายในอ้อมกอดของท่าน
ตายในท่ามกลางการบริหารราชการแผ่นดินของท่าน

แสนสามหมื่นหกพัน คน
ท่านบอกว่ามีวัคซีนไม่อั้น
วันนี้ฉีดได้ สามจุดหก ล้านคน

สำหรับประชากรที่อายุมากกว่า สิบแปด ปี

วันนี้ทุกคนบอกว่าเสียใจที่ท่านลด
งบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข

ที่จะต้องถูกใช้มันต้องอยู่ในเล่มนี้
ไม่ใช่โยกรวบอำนาจ

สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
ท่านไม่ได้พูดเลยว่าท่านจะจัดหาอีกเท่าไหร่

มีประชากรอยู่หกสิบเจ็ดล้านคน
เขาสั่งซื้อวัคซีน

เกินความจำเป็นอยู่ห้าเท่า
เท่าของความจำเป็น

สำหรับประชาชนชาวแคนาดา

ท่านประยุทธ์ให้คำตอบที่ชัดเจนไหม

ท่านจะต้องหาวัคซีนกี่ล้านโดส
เงินน่ะแค่ สองพัน ล้าน

เงินที่ไม่ได้อยู่ในเล่มนี้

นี่คือประเทศที่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์
ที่บอกว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชน
แต่ตอนนี้เหลือแต่ความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน

ทำลายสถิติ ตายสามสิบแปด

โรคโควิด สามพันสี่ร้อยสี่สิบ คน

ท่านประยุทธ์ท่านรู้ไหมว่า
วันนี้โรงพยาบาล ของรัฐบาลในกรุงเทพมหานคร
งดรับคนไข้โควิดแล้ว

ท่านต้องเรียกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาคุย
ไม่ใช่บริหารจัดการเองโดยที่
ตัวเองไม่ได้รับรู้ถึงสถานการณ์

รวบอำนาจจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมา
อยู่บนบันลังถามกันอยู่นั่นน่ะ

วันนี้มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ท่านจะต้องบริหารด้วยตัวเอง
ล้านหกแสนคนกี่เดือนครับได้เท่านี้
ท่านบอกว่าเออเดี๋ยวฉีดวันละหมื่นคนฉีดที่ไหนครับ
ท่านต้องกระจายการฉีดไปทุกจังหวัดพร้อมกัน
เลิกนะครับเลิกความไม่ฟังใครเนี่ย
วันนี้งบ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน
ใช้ได้แค่หกแสนล้าน ที่เหลือ ผมไม่แตะต้อง
ที่เหลือคืองบประจำงบใช้หนี้ งบที่คืนคลัง
เงินหกแสนล้านเท่านั้นที่จะต้องเอามาบริหารจัดการ
ณวันพรุ่งนี้ ท่านจะต้อง ยกเลิก ชะลอ การลงทุนอื่นๆทั้งหมด
เงินหกแสนล้านนี้คือเงินก้อนสุดท้าย
ที่ท่านจะต้องเอามาบริหารจัดการ
เอาสถานการณ์ปกติกลับคืนประเทศไทย
สร้างความเชื่อมั่นในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
เงินลงทุนอันนี้ หยุดลงทุนทุกอย่าง
ถนนหนึ่งปีให้มันพังไป
อาคารสถานที่ที่จะไปก่อสร้างเลิกก่อสร้างหนึ่งปี
เอาเงินเหล่านี้มาดูแลประชาชน
เยียวยาประชาชนรักษาประชาชน
คืนพลังพัฒนาประเทศให้กับประชาชน

วันนี้มันจะทวีคูณทวีคูณขึ้นไปเรื่อย
ตัดงบลงทุนหกแสนล้าน
เอามาเพื่อหาวัคซีนทั้งหนึ่งแสนล้าน
ความเชื่อมั่นของทั่วโลกและของคนไทยก็จะกลับมา
ธุรกิจต่างก็จะฟื้นคืนชีพ
ฉีดคนไทยห้าสิบล้านคน ให้ครบ

จ่ายค่าเทอมให้เด็กชั้นอนุบาลปฐมมัธยมมหาวิทยาลัย
จ่ายค่าเทอมแทนเขา ค่าอุปกรณ์การเรียนแทนเขา
เงินแสนล้านเยียวยาเขาให้มีความสุข
นี่คือคนที่จะสร้างชาติต่อไป

สิ่งที่จำเป็นสำหรับกระทรวงสาธารณสุขอย่างเร่งด่วน
วันนี้ในโซเชียลขอบริจาคเครื่องช่วยหายใจ

บางอำเภอมีสามเครื่องบางอำเภอมีห้าเครื่อง

ใช้เงินแสนล้านเพื่อดูแลเรื่องสาธารณสุขอุปกรณ์ทั้งหลาย
แสนที่สามแสนที่สี่แสนที่ห้าแสนที่หก

เอาเงินไปให้เขายืมในหมู่บ้าน

แสนล้านก็หมู่บ้านละสองล้าน

เป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับหมู่บ้าน

หยุดสร้างตึกหยุดสร้างถนน

วาระแห่งชาติที่เกิดขึ้นวันที่สิบหกพฤษภาที่ผ่านมา
ท่านประยุทธ์จันโอชาประกาศ
ให้การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเป็นวาระแห่งชาติ
เจ็ดปีมานี้เพิ่งตื่นแล้วครับ

วันนี้จะต้องปราบคอรัปชั่น

ท่านประยุทธ์จันโอชาโกหกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
บอกว่าจะปราบคอลลับชั่น
หน่วยงานต่าง จะต้องตรวจสอบ

พระราชกำหนด บริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน
สามารถนิรโทษกรรมพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในช่วงที่ประกาศภาวะฉุกเฉินนี้ได้

ถ้าเกิดความผิดใดไม่อยู่ในบังคับของสารปกครอง
มาตราสิบเจ็ดไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งอาญาและทางวินัย
นี่ไงครับที่มันประกาศยาวนานปีกว่า
และบอกว่าจะประกาศวาระแห่งชาติ

ถึงประกาศภาวะฉุกเฉินไปเรื่อย
วันที่หนึ่งมิถุนายนขึ้นต่อไปครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาให้คนเอา
ให้ประชาชนเอายางพาราไปขายที่ดาวอังคาร

เป็นประธานนโยบายยางแห่งชาติ
ประชุมวันที่หนึ่งมิถุนาสองร้อยหกสิบสาม

วันที่ ยี่สิบสอง เมษา

ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทย

ดีครับล้างสต๊อกผมไม่ว่าครับ
แต่การล้างสต๊อกครั้งนี้
ยางในตลาดโลกขาดแคลน
น้ำยางดิบเอาไปทำถุงมือยางขาดแคลน
ขายก็ดีครับ ยางจะได้ขึ้นครับ
แต่การขายนั้น เร่งรีบ และผิดสังเกต
บริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ทำสัญญากับการยางแห่งประเทศไทย
แล้วไม่มีการประมูล

แต่ท่านขายไปสามสิบเจ็ดบาท
ยางอยู่ในโกดังของรัฐบาล
โกดังอยู่มีประกันราคา

แต่คุณขายไปในราคาสามสิบเจ็ดบาท

แต่ไม่เห็นสัญญาปิดเงียบ
ธรรมาภิบาลของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย

พลเอกประยุทธ์ ปราบคอร์รัปชัน
ท่านไปส่องกระจกดูครับ คอร์รัปชันมาอยู่ที่ขนตาของท่านเนี่ยครับ
ท่านประธานครับ วันนี้ผมเปิดประเด็นเท่านี้
ยางหนึ่งแสนตันที่ล้างสต๊อก มันคือเงินกู้จากธกส.
ขายขาดทุน ต้องเอาไปใช้หนี้ธกส.
นี่แหละครับคือประเด็นจะต้องตั้งงบประมาณเนี่ยนะครับ
ปีหกห้าตั้งงบประมาณให้ธกสสี่หมื่นล้าน
เดี๋ยวจะตามไปดูท่านประธานครับ
งบประมาณของกระทรวงกลาโหมขอสไลด์หน่อยครับ
ท่านประยุทธ์จันโอชาโกหกในสภาเมื่อวานนี้เดี๋ยวขึ้นมาตอบ
กราฟอันนี้ไม่ใช่ของจริง แต่งเติมขึ้นมาเอาของจริงขึ้นมาดิครับ
อันนี้คือทำแบบนี้ถูกต้องต่อไปครับ
นี่แหละครับ อันนี้คือของจริงที่ถูกต้อง
งบประมาณของกระทรวงกลาโหม มันไม่ได้ลดลงอย่างมาก
อย่างที่ท่านทำกราฟต่อไปครับเอามาเทียบกันเลย
อีกครับ นี่ครับ ที่ท่านเอามาชี้แจงใครทำให้ท่าน
หรือว่าท่านทำเองเหมือนท่านพูด
มันทำได้ยังไงครับ ระดับ สำนักนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวท่านมาตอบนะครับ ว่าทำไมจงใจอะไรที่
ผมไม่ได้ว่าอะไรครับท่านตั้งงบกระทรวงกลาโหม
แต่ท่านทำแบบนี้เนี่ยมันหลอกลวงประชาชนทั้งประเทศ

โกหกคำโตเลยในสภาทำได้ยังไงครับท่านประธาน
เดี๋ยวตอบนะครับ ท่าน เหน็บแนมคนอื่นเขา
เน็บแนมจังเลย เรื่องประกันราคาข้าวเนี่ย

ยึดข้าวชั้นหนึ่งเขามา แล้วเอาไปขายเป็นอาหารสัตว์กิโลละสามบาท
มันไม่เจ๊งแล้วยังไง ใครทำเจ๊ง
ถ้าท่านไม่ยึดอำนาจเขาเขาก็ทำตามระบบ
อย่าใส่ร้ายคนอื่นเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
เรื่องทุจริตถุงยางถุงมือยางไปถึงไหน
ท่านประยุทธ์จันโอชา ประกาศปราบปรามทุจริตเนี่ย
ท่านบอกว่าอะไรที่ไม่พอใจเก็บไว้ก่อนมันเก็บได้ยังไง
มันเดือดร้อนทั้งแผ่นดิน จะเก็บความเดือดร้อน
ไม่พอใจท่านไว้ได้ยังไงเขาไม่พอใจทั้งประเทศท่านรู้หรือเปล่า
วันนี้ประเทศไทย
มีคนที่ร่ำรวยอยู่สองคนเท่านั้น
เขาบอกมานะหนึ่ง นายพล สองนายทุน นี่แหละครับ
สองคนนี้ร่ำรวยขอบคุณครับท่านประธานครับ